มาดูเหตุการณ์ที่ยาเสพติดเป็นเหตุให้ทำเรื่องไม่ดีอีกแล้ว
เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะคะผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เสพยาเสพติดอย่างหนักเขาบอกเขาเสพกัญชา
หลังจากนั้นมีอาการหลอนนะคะทุบตีแม่และทุบตีภรรยาตัวเอง
ซึ่งตั้งท้องเก้าเดือนโอ้โหใกล้จะคลอดแล้วอะ
ต้องมาถูกทุบตีแบบนี้นะคะไปดูนาทีที่ตำรวจบุกเข้าไปจับกลุ่มตัวเขาค่ะ
ตำรวจหลังจากได้รับแจ้งเหตุค่ะว่าผู้ชายที่ชื่อว่านายอดีศักดิ์สุพงศ์
อายุสามสิบห้าปีคลุ้มคลั่งตีแม่ตีเมียเมียที่ตั้งท้องเก้าเดือนด้วยนะคะ
แล้วก็คว่างปลาสิ่งของอยู่ในชั้นล่างของบ้าน
ตำรวจพอเข้าไปถึงเขาตกใจค่ะวิ่งไปอยู่ชั้นสองของบ้าน
ล็อกประตูเลยตำรวจเกลี้ยกล่อมเป็นชั่วโมงนะคะ
จนสุดท้ายต้องพังประตูเข้าไปค่ะในห้องนะคะนอกจากตัวเขาแล้วเนี่ย
จับกลุ่มตัวได้มีของกลางด้วยเป็นกัญชาแห้งอัดแท่งค่ะ
มีอุปกรณ์การเสพทั้งเสพกัญชาและเสพยาบ้า
อดีศักดิ์ให้การรับสารภาพบอกก่อนเกิดเหตุ
คลุ้มคลั่งเพราะเสพยาบ้าเข้าไปหลังจากนั้นควบคุมตัวเองไม่ได้ค่ะ

ตำรวจควบคุมตัวในคดีมียาเสพติดไว้ในครอบครอง
สารตัดสินจำคุกนะแต่รอลงอายาไว้ก่อน
ครั้งนี้โดนไปอีกครอบครองยาเสพติดอีก
กัญชาทั้งยาบ้าไม่ต้องรอลงอาญาแล้วค่ะ